มาดูคลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คือผู้หญิงเนี่ยเวลามีปัญหาอะไร
ผู้ชายแถวนั้นที่เป็นคนใจหล่อก็อยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
แต่เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นแถวมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ
นครศรีธรรมราชนะคะผู้หญิงคนหนึ่งไปเห็นตุ๊กแก่ค่ะ
คือเดินเข้าหอพักไปนี่แหละแล้วเห็นเหลือบเห็นตุ๊กแก
และในช่วงที่มันขยับตัวกลัวมันจะเดินมาหาตัวเองไง
วิ่งหนีแล้วก็ตะโกนบอกให้เพื่อนชาย

แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้พยายามจะช่วยแหละ
แต่สุดท้ายเขาสภาพเป็นแบบไหนไปดูคลิปค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองก่อนไหมคะวิ่งหนีขนาดนี้เนี่ยนะคะ
คือตุ๊กแกก็ดุจริงนะไม่เคยพบเคยเห็นตุ๊กแกไล่คนขนาด

ได้เลยอะเสียงได้เลยอะเป็นพวกแบ็ค

ว่าระหว่างตุ๊กแก่กับโควิดคุณกลัวอะไรมากกว่ากัน
เขาดูอยู่หรือเปล่าตอบให้หน่อยหรือคุณผู้ชม
มีความคิดเห็นอย่างไรตอบกันมาหน่อยนะคะ

ที่นครศรีธรรมราชคือตอนแรกผู้หญิงคนหนึ่งเนี้ย
จากภาพจากกล้องวงจรปิดเขาก็ถือถุง

จะกลับมาในหอพักเดินไปแล้วเหลือไปเห็น
ตาซ้ายเหลือไปเห็นค่ะเนี่ยค่ะ
ตุ๊กแก่มันเกาะอยู่ผนังด้านซ้าย
ตัวเองก็พยายามจะเอามือถือขึ้นมาถ่ายนะ

พอมันขยับตัวเธอก็ตกใจแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในห้อง
ตุ๊กแกเริ่มเดินค่ะแล้วเธอก็ร้องนะ

ผู้ชายก็พยายามเดินมาเอามือโบกโบกเท่านั้นแหละค่ะ

เพราะว่าตุ๊กแกเขาก็บอกว่าถ้ามันกัดมันก็เจ็บเหมือนกันแหละ
ยังแถมต้องรอฟ้าผ่าด้วยมันถึงจะคาย

หลายคนก็ไม่อยากโดนมันกัดแหละก็กลัวเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตเห็นคลิปคลิปนี้แล้วโพสต์ไม่กี่วันนะ
เข้ามาดูเป็นสองล้านวิวแล้วตอนนี้
แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ค่ะ
หัวเราะห้าห้าห้ามันเป็นคำพูดไม่ได้ไงมันขำมากเนี่ยนะคะ
แล้วก็บางคนก็บอกสงสารผู้ชายนี้อุตส่าห์ใจกล้านะ
จะช่วยเพื่อนแต่มาต้องเสียท่าให้ตุ๊กแก่แบบนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ขวัญกลับมาหรือยังคุณแม่
แล้ววิ่งกระเจิงเสียเชิงชายหมดเลย
แต่ว่าเข้าใจค่ะใครก็กลัวนะ
เรียนกลัวมากเลยเป็นสัตว์ที่กลัวที่สุดในชีวิต